จำกันได้ไหมคะกรณีทหารหญิงรับใช้อะค่ะในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการร้องเรียนผ่านทางด้านของคุณกันจอมพลัง ครับ
ภายหลังจากที่เขาถูกสะกดรอยตาม นี่คือกล้องวงจรปิดนะคะ อืม
ที่อยู่บริเวณหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ภายในซอยบ้านของผู้เสียหายเอง และทีนี้มันจะเห็นภาพรถเก๋งของผู้เสียหายนะคะ
ขับมาจอดที่บริเวณหน้าร้านก่อนจะมีรถกระบะต้องสงสัย
ซึ่งเป็นรถกระบะติดคอกคันด้านหลัง อ่าในคลิปนี้คันด้านหลังนะคะ ครับ
ด้านหน้าคือรถเก๋งของผู้เสียหาย หรือว่าทหารหญิงรับใช้คนนั้นอืม
ถ้ายังจำกันได้ทีนี้ปรากฏว่าเหมือนขับตามหลังกันมานะคะ
ผู้เสียหายเองเขาก็บอกว่ารู้สึกผิดปกติ
เพราะว่ารถกระบะคันนี้นะคะเปิดไฟสูงขับตามแบบกระชั้นชิดด้วย
ตอนแรกเธอเข้าใจว่ากระบะคันนี้จะแซงเธอค่ะ
แต่ปรากฏว่ากระบะเนี่ยจอดเธอเห็นท่าไม่ดีพิรุธผิดปกติ
ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปในซอยอะค่ะเพื่อไปหากลุ่มเพื่อนที่นั่งพูดคุยกันอยู่เกรงว่าจะได้รับอันตราย
ส่วนกระบะสุดท้ายนี่นี่คือช่วงที่เขาเลี้ยวเข้าไปในซอยนะ
เพราะเขารู้สึกว่าผิดปกติแล้วนะกระบะตามมาตัดสินใจเลี้ยวเข้ามาในซอยเพื่อลงไปหาเพื่อน
สุดท้ายกระบะคันด้านหลังกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ก็ขับหลบหนีไป ส่วนรถเก๋งของผู้เสียหายเองก็มาหาเพื่อนนะคะ ครับ
เรื่องราวนี้ถูกร้องเรียนไปยังคุณกันจอมพลัง
คุณกันจอมพลังก็มีการโพสต์แล้วก็ระบุข้อความว่า
เมื่อคืนนี้มีรถต้องสงสัยขับตามตัวผู้หญิงที่เป็นทหารหญิงรับใช้คนนี้แหละนะคะ
เจ้าตัวเองก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระบะขับหลบหนีไป
ส่วนกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงยังมีบางกล้องที่เสีย
ก็เลยทำให้อาจจะเชื่อมโยงกันไม่ได้ครบทุกจุดนะคะ
ทีนี้คุณกันจอมพลังมีการลงพื้นที่ไปหาผู้เสียหาย
ก็พาไปดูจุดที่คนร้ายมาจอดดักรอตามจุดต่างๆอะค่ะ
เพื่อที่จะไปดูปรากฏว่าบริเวณที่มีการดักรอตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย

ทีนี้ได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าช่วงสามถึงสี่ทุ่ม
เขากับเพื่อนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
แล้วจู่เนี่ยมีรถกระบะคันนี้แหละ
ขับมาแบบเปิดไฟเปิดเครื่องยนต์ไว้
แปลกใจนะเพราะว่าจอดนานมากประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที
ตอนแรกก็กะว่าจะเดินเข้าไปถาม
แต่ไม่นานกระบะคันนี้ก็ขับออกไปอะนะคะ
เขาก็เลยรู้สึกแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นรถที่คนในชุมชนเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลย ครับ
ทีนี้พอได้ถามนางสาวเอผู้เสียหาย
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีหรอกกระบะที่จะมาขับตามแบบนี้นะคะ
ส่วนรถเก๋งคันที่เกิดเหตุรถเก๋งคันในคลิปวงจรปิดเนี่ย
เป็นรถเก่งที่เธอกับคุณน้าเนี่ยใช้เป็นประจำเลย
ก็เลยอยากจะวิงวอนหน่อยแล้วกันถ้ากระบะคันนี้กำลังคิดไม่ดี
หรือใครที่กำลังปองร้ายอยู่เธอวอนหน่อยนะคะ
ว่าหยุดซะ อย่าตามเลยอย่าสะกดรอยตามเลยครับ
เพราะว่าเกรงจะไม่ได้รับความปลอดภัย

รู้สึกกลัวค่ะเพราะว่าอย่างในพื้นที่ของเราเนี่ย
ปกติแล้วในซอยบ้านหนูอยู่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนค่อนข้างซอยส่วนบุคคล
เพราะว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าคนคนในในครอบครัวเดียวกันที่อยู่ในซอยนั้นค่ะ
ซึ่งรถแปลกหรือว่าแปลกปลอมอย่างนี้จะไม่ค่อยมีเข้าไปค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้รู้เลยว่ามันไม่ปกติแน่นอน
เพราะว่ารถที่เข้าไปเนี่ย มันจะมีไม่กี่คันที่เราจำได้
แต่ทีนี้รถที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่รถ

ซึ่งซึ่งนั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้ประสงค์ดีแน่ๆค่ะ คุณผู้ชมคะยังไงในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด คุณกันจอมพลังก็จะพาผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วก็เอาผิดที่สภ.บ้านโป่งต่อไปเพื่อที่จะสืบสวนแล้วก็ตามหาตัวเจ้าของกระ